ดวงรายปักษ์หนึ่งเมษายนถึงสิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดโดยสำนักโหนอุตราสามดวงคู่สร้างคู่สม
ชาวราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม
ท่านจะวุ่นวายอยู่กับการงานธุรกิจการหาผลประโยชน์หารายรับจนแทบไม่มีเวลาใส่ใจคนรักหรือคู่ครองของท่าน
แต่เป็นระยะเวลาที่คู่ของท่านดีต่อท่านทุ่มเทแรงกายแรงใจช่วยเหลือด้านการงานการเงินเป็นกำลังใจ
แถมยังหาสิ่งของสวยงามถูกใจมาให้ถ้าท่านยังโสดจะเป็นโอกาสที่ดีจะได้พบรักกับญาติห่างๆหรือมิตรที่รักแต่จากกันไปนานๆ
ในโอกาสเดินทางใกล้ไกลหรือโอกาสการเข้าสมาคมกับหมู่ญาติรักครั้งนี้ดำเนินไปด้วยดี
มีผู้ใหญ่รู้เห็นเป็นใจสนับสนุน ท่านมีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมภูมิลำเนาเดิมที่บ้านเก่า
ท่านจะพบว่ามีคนคอยรักท่านอยู่ท่านจะรักกับญาติมิตรภาพเก่าๆโดยมีผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่ห่างๆแต่ก็เอาใจช่วยท่าน
ก่อนหน้านั้นท่านต้องระวังการเจรจาหรือแสดงความคิดเห็นใดๆซึ่งอาจนำความขัดแย้งมาสู่ท่านและครอบครัวทำให้เกิดศัตรูขึ้นได้ง่าย
ความสัมพันธ์กับหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงานต่างเพศจะค่อนข้างมีปัญหาแต่จะให้ผลสำเร็จในการต่อรองหรือแสดงความรู้และประสบการณ์ที่ดี
การเงินและเศรษฐกิจส่วนตัวจะดีขึ้นผลงานจะช่วยสร้างให้มีรายได้ดีขึ้นมีรายได้พิเศษเข้ามามีสภาพคล่องพอใช้
ระวังอันตรายจากการเดินทาง การขับขี่ ยวดยานพาหนะ และภัยจากสัตว์พาหนะที่ท่านไม่คุ้น
เคยโรคภัยจำพวกไข้ตัวร้อนจะเข้ามารุกรานท่านบ้าง
แต่ที่สำคัญคือควรระวังอาหารเป็นพิษผิดสำแดงธาตุลมจะก่ออาการวิปริต
ทำให้ท้องไส้ของท่านปั่นป่วนเป็นบางระยะ
พึงหลีกเลี่ยงการดื่มสุราเมรัย เคราะห์ของท่านจะเกิดง่าย เพราะสิ่งเหล่านี้
ชาวราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน
ความรักยังสดชื่นจำใสเหมือนที่ผ่านมา
มีปัญหารักค้างคาหัวใจกันอยู่ก็จะเริ่มคลี่คลายเข้ากันได้
หากมีคนรักอยู่แล้วจะมีโอกาสใกล้ชิดยิ่งขึ้น
มีโอกาสจะพาคนรักไปแสดงตัวหรือได้แสดงตัวต่อญาติมิตรของคนรัก
และได้รับการยอมรับด้วยดี
คู่ครองจะมีโอกาสกระชับความรักที่มีอยู่แล้วให้แน่นขึ้นไปอีก
มีจังหวะดีหญิงจะได้ตั้งครรภ์ด้วย
เป็นจังหวะที่ท่านอาจจะต้องพลัดพรากจากคนรัก
คนใกล้ชิดจะเหินห่างออกไปด้วยธุระของเขา
มีปัญหาความขัดแย้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งความขัดแย้งเรื่องงาน
กับเพื่อนร่วมงานหรือบริวารของท่าน
ขอให้ท่านแสดงออกอย่างใจเย็นและสุขุม
ผู้ใหญ่ยังให้ความเมตตาดีอยู่
ความสัมพันธ์กับหุ้นส่วนและเพื่อนร่วมงานยังเป็นปัญหา
แต่การเจรจาและต่อรองจะมีความหวังได้ดีขึ้น
ได้ผลดีกว่ากับงานประเภทปิดทองหลังพระหรืองานเสียสละให้ผู้อื่น
แต่งานที่เสี่ยงหรือวัดดวงไม่ได้ผลดี
มีอุปสรรคขัดขวางตรงกันข้ามกลับจะนำความเสียหายเดือดร้อนมาให้ท่านด้วย
ผู้ใหญ่ยังคงให้ความช่วยเหลือดีอยู่
โดยเฉพาะงานวิชาการหรืองานที่ต้องอาศัยความรู้ทางวิชาการ
ประโยชน์ยังดีอยู่ต่อเนื่องได้รับผลจากงานที่ทำไว้ก่อนแล้ว
แต่จะมีรายจ่ายจรเพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูและบทบาทในสังคมบ้าง
ธุรกิจต่างๆจะสำเร็จเป็นประโยชน์ได้ยากกว่าที่เป็นมา
มีโอกาสได้โชคลาภจากผู้ใหญ่หรือเจ้านาย
ท่านมีเกณฑ์อุบัติเหตุการขับขี่โดยสารยวดยานพาหนะให้ระวังเป็นพิเศษ
หากมีการเดินทางให้ระวังทรัพย์สินเสียหายระหว่างทาง
ห้ามขับรถหรือคุมเครื่องจักรในขณะที่รู้สึกง่วง หรืออ่อนเพลียเหน็ดเหนื่อย
อาจมีของหนักจากที่สูงหล่นลงมาทำให้ท่านบาดเจ็บหรือเสียทรัพย์
กับให้ระวังอันตรายจากการใช้ของมีคมจะได้รับภัยจากการแปรปรวนทางอากาศ
ลมฟ้าฝนไฟ สุขภาพให้ระวังอาการหน้ามืดตาลาย
อาจเพราะเมาสุราหรือพักผ่อนน้อยเกินไป
ชาวราศีเมถุนหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม
ความสัมพันธ์กับเพื่อนสนิทต่างเพศมีโอกาสมากที่จะแปลไปเป็นความรักแบบชู้สาว
ทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นสดใสและมีความหวังในชีวิตมากขึ้น
รักจะเริ่มขึ้นได้ในระยะนี้ท่านที่มีคู่รักอยู่แล้วแต่กำลังมีปัญหารักค้างคาใจอยู่
หรือขัดใจผิดใจกันอยู่ก็จะมีช่องทางหรือโอกาสดีที่จะปรองดองกันต่อไป
กับคู่ครองมักจะทำความยุ่งยากไม่สบายใจให้กับท่าน
จะมีเหตุให้ขัดแย้งกันไม่ไว้วางใจกันชีวิตคู่จึงไม่สู้สุขสงบนัก
ถ้าท่านเป็นลูกน้องลูกจ้างอาจถูกตำหนิดุด่าด้วยเรื่องที่ท่านไม่ได้ทำผิด
หรือเรื่องที่ไม่ใช่ความรับผิดชอบของท่าน ท่านจึงถูกตำหนิ
ท่านจะมีกิจกรรมการงานที่ทำให้ได้ใกล้ชิดกับญาติพี่น้องมากขึ้น
แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่สู้ราบรื่นนักเข้าใกล้กันทำงานร่วมกัน
แต่มักมีเรื่องขัดเคืองกันอยู่ในใจงานจะอ่อนตัวลง
ความสำเร็จจะเห็นผลช้าลงแต่งานจะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์หรือรายได้มากขึ้น
โชคลาภที่ต้องรอคอยจะเริ่มให้ผลเป็นที่น่าพอใจดีกว่าระยะเวลาที่ผ่านมา
แล้วทำให้ความยุ่งยากเรื่องการเงินลดน้อยลงบ้าง
ท่านมีโอกาสจะได้ลาภเป็นสิ่งของมีค่าหายากหรือมีลาภเป็นวัตถุมงคล
ขอให้เก็บบูชารักษาไว้นานไปจะให้คุณ
มลพิษมลภาวะรอบกายของท่านจะทำให้ท่านหายใจอึดอัด
ระบบทางเดินหายใจไม่สะดวก ไอ มีเสมหะ
บุคคลเพศชายใกล้ชิดอาจป่วยต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
ท่านจะมีความกังวลใจบ้างอย่างน้อยท่านก็จะต้องรับทราบการป่วยของบุคคลใกล้ชิดบางคน
ทำให้ท่านต้องวิตกกังวลไปด้วยท่านควรหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับนักเลง
ผู้ถืออาวุธ บุคคลประเภทเจ้าพ่อ ผู้มีอิทธิพล หรือบุคคลในเครื่องแบบ
จะเกิดเหตุร้ายหรือการทำร้ายผิดตัวหรือถูกลุกหลงได้ง่าย
ชาวราศีกรกฎหรือท่านที่เกิดระหว่างสิบห้ากรกฎาคมถึงสิบสี่สิงหาคม
คนรักหรือเพื่อนต่างเพศจะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือถึงกับวุ่นวายกับท่าน
หรือธุรกิจการงานของท่านมากขึ้นท่านต้องระวังให้ดี
ให้มีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานจนเสียการงานท่านจะเดือดร้อน
จนแทบอยู่ไม่ติดที่ไม่เป็นอันทำงานหรืออาจทำให้ท่านมีอุปสรรคในการทำงานมากขึ้น
ความสัมพันธ์กับมิตรสหายญาติพี่น้องไม่ค่อยราบรื่นนักจะมีเรื่องผิดใจกันโดยง่าย
และเรื่องที่ขัดใจกันก็เป็นเรื่องไร้สาระ
เครดิตและความน่าเชื่อถือของท่านตกต่ำลงอย่างรับรู้ได้
ระวังการวิวาทขัดแย้งกับญาติพี่น้องหรือเพื่อนร่วมงาน
และถ้าเกิดการขัดแย้งในระยะนี้จะมีผลรุนแรงในภายภาคหน้าได้
การเจรจาการติดต่อประสานงานในช่วงนี้จะมีปัญหาหรือ
ให้เข้ากับลักษณะงานและบุคคลแวดล้อมซึ่งกำลังเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง
งานจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นและดำเนินไปอย่างต่อเนื่องอาจได้รับมอบหมายงา
สำคัญจากผู้ใหญ่ในงานซึ่งจะส่งผลให้งานหนักและเคร่งเครียดกับงานเพิ่มขึ้นด้วย
ท่านจะมีโอกาสปรับปรุงงานหรือขยายกิจการใหม่
หรือต้องปรับหน้าที่การงานให้สอดคล้องกับแนวนโยบาย
ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ของหน่วยงาน
แต่การเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนี้จะช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่ตัวท่านเอง
หรือไม่ก็ลดรายจ่ายประจำให้ตัวท่านเองบ้าง
การเงินจะมีผลประโยชน์ดีขึ้นเพิ่มมากขึ้นอีกเล็กน้อย
ผู้มีตำแหน่งหน้าที่หรือฐานะการเงินดีกว่า
จะช่วยเหลือสนับสนุนให้ท่านมีช่องทางทำมาหากิน
เสริมฐานะให้มั่นคงขึ้น
หากมีการเดินทางแม้จะไม่ไกลนัก
ให้ระวังอุบัติเหตุในการขับขี่
เพราะท่านมีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุบาดเจ็บ
บริเวณช่วงอกช่วงท้อง
หากกำลังป่วยไข้หรือมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
อาการโรคจะเปลี่ยนแปลงไปในทางกำเริบ
รุนแรงขึ้นอีกเล็กน้อย
ถ้าเดินทางอย่าลืมพกยาหรือเวชภัณฑ์จำเป็นไว้
ด้วยอาจมีอาการอักเสบเข้ามาแทรกแซงอีกด้วย